จากกรณีที่คนขับรถบรรทุกนะคะขับไปแถวจังหวัดประจวบคีรีขัน
แล้วถูกตำรวจตั้งด่านเรียกขอตรวจยาเสพติด
ตำรวจพอไปค้นในห้องโดยสารบอกว่าไปเจอยาบ้าหนึ่งเม็ด
แต่เขาก็ยืนยันคนขับยืนยันผมเนี่ยไม่เคยเสพยาเสพติด

แล้วคุณตำรวจไปเจอยาบ้าในรถผมได้ยังไง
เขาบอกเขาไม่ยอมขอต่อสู้คดี
เหตุการณ์นี้นะคะมาจนถึงวันนี้คลิปนี้หลายคนเคยดูแล้ว
เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบตำรวจคนแรก
ค้นจุดเดียวกันเลยบริเวณคอนโซลหน้ารถไม่เจอ
แต่ตำรวจอีกหนึ่งนายเข้ามาตรวจค้นหาจุดเดียวกัน
ดันเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดซ่อนอยู่ในหลอดกาแฟนี่นะคะ

ถึงนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายคนขับรถบรรทุก
ปรากฏออกมาว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดนะคะ

เป็นคนแถลงผลการตรวจสอบเส้นผมของนายโสพลวงสวัสดิ
คนขับรถบรรทุกที่เข้ามาร้องทุกข์ต่อศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข
บอกว่าถูกตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรสามร้อยยอดจังหวัดประจวบจับกุม
โดยกล่าวหาว่ามียาบ้าไว้ในครอบครองเหตุการณ์
เกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนะคะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทำการตรวจพิสูจน์
หาสารเสพติดจากเส้นผมของคนขับรถบรรทุกรายนี้แล้วนะคะ
พบสารไมทราไจนีนซึ่งเป็นสารอัลคาลอยด์ในพืชกระท่อมมีฤทธิ์
กดประสาททำให้สามารถระบุได้ว่า
นายโสพลมีการเสพพืชกระท่อมหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เนื่องจากเส้นผมของผู้ร้องเนี่ยยาวมาประมาณหนึ่งเซนติเมตร
แต่ไม่มีสารเสพติดที่มีส่วนผสมของเมดแอมเฟตามีน
ซูโดอีเฟดรินยาบ้าและยาไอซ์
ฟังเสียงรัฐมนตรียุติธรรมค่ะ
เพราะเส้นผมหรือแกนในของเส้นผมทุกคนนะครับ
ถ้าไปเสพยาบ้า ย้อนหลังไปนะครับ ถ้าผมยาวขนาดไหน
ก็ตรวจได้ยาวนานขนาดนั้น โดยประมาณนะครับ
ความยาวของเส้นผมหนึ่งเซนติเมตรก็ คือหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือนผมของคนเนี่ยมันจะยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร
แต่บางคนถ้ามันยาวครึ่งเซนติเมตร ก็ ก็ครึ่งเซนติเมตรเดือนหนึ่งนะครับ
แต่โดยประมาณแล้วหนึ่งเดือนแต่ว่าถ้าคนไม่มีเส้นผม
ก็โชคดีไปตรวจไม่ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอให้เจ้าหน้าที่ในด่านวันนั้นน่ะ
ในช่วงที่เกิดเหตุเป็นพยานให้กับคนขับรถบรรทุกด้วย
เพื่อที่จะต่อสู้กับตำรวจในชั้นศาลนะคะ
แม้ว่าจะเจอว่าเขาเสพยาเสพติดแต่ว่าเป็นพืชใบกระท่อม
ไม่ได้เสพยาบ้าเนี่ยนะคะซึ่งคุณโสพลเองยอมรับว่า
เสพใบกระท่อมจริงรักษาอาการปวดท้อง
เมื่อตรวจสอบชัดเจนออกมาแบบนี้
ซึ่งพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เสพยาบ้า

ซึ่งหลังจากวันนี้ที่มีการแถลงข่าวนะคะ
คนขับรถบรรทุกที่ชื่อว่านายโสพลจะยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรี
การกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน